ก็เป็นการฉลองที่มีความสูญเสียเช่นเดียวกันนะฮะพอเมาไปแล้ว
พูดจาไม่เข้าหูล้มโต๊ะสุดท้ายก็กลายเป็นเหตุการณ์นองเลือดขึ้นมาครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่สองนะฮะตำบลเขาดินอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ครับ
เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวบริเวณลานดินด้านหน้าบ้านเนี่ยไปพบศพนายพงศักดิ์ พรันราอายุสามสิบสามปีสภาพนี่นอนคว่ำ
ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดเข้าที่เบ้าตาขวาหนึ่งนัด กระสุนฝังในอยู่ในลูกตาเลยคุณผู้ชมนะฮะตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุเป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงฉลองปีใหม่
ก็มีการตั้งโต๊ะกันห้าโต๊ะนะครับมีหนึ่งโต๊ะถูกล้มล้มลงไป
เหล้าก็แตกกระจัดกระจายกันไปส่วนคนก่อเหตุ คือ
นายธิรพงศ์หมื่นศรีหรือว่าในเขียวอายุสามสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้าน
พอก่อเหตุปุ๊บก็ขับรถแล้วก็หลบหนีไป
ทีนี้ไปสอบถามนางสาวดาราพรแก้วเก็ตเป็นแฟนของผู้ก่อเหตุ
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็จัดเลี้ยงปีใหม่กันห้าโต๊ะที่หน้าบ้าน
เชิญเพื่อนมานะและผู้ตายเนี่ยก็ไปนั่งดื่มกินกันตั้งแต่ช่วงบ่าย
เดินเข้าไปหาเรื่องนายธีรศักดิ์แล้วก็ใช้มือดึงเสื้อของนายธีรศักดิ์
แล้วก็พูดจาเหมือนไม่เข้าหูอะครับทำให้นายธีรศักดิ์ไม่พอใจ
เกิดอาการโต้เถียงกันผู้ตายก็เลยเดินไปหาภรรยา
และอยู่ในงานด้วยกันนะฮะก็จะชวนภรรยากลับบ้าน
แต่ภรรยายังอยากนั่งดื่มต่อไม่อยากกลับ
ทีนี้ผู้ตายไม่พอใจตอนแรกมีเรื่องกับนายธีรศักดิ์เจ้าของบ้านก่อนนะ
แล้วสักพักหนึ่งไปมีเรื่องกับภรรยาตัวเองเพราะภรรยาไม่ยอมกลับ
ไม่พอใจคว้าแก้วคว่างลงพื้น
ทีนี้เจ้าของบ้านนายธิรศักดิ์ก็เห็นเข้าไปตบหน้าผู้ตายสองทีจนล้มลงไป
ผู้ตายเดินหนีออกไปก่อนจะกลับมาขอกุญแจรถจากภรรยาแต่ภรรยาก็ไม่ให้
เพราะยังอยากอยู่ต่อทีนี้อ้าวเอายังไงภรรยาก็ไม่ยอมกลับ
เจ้าของบ้านก็ทะเลาะกันนะฮะโมโหเลยถีบโต๊ะล้มลงไป
นายธิรพงศ์เป็นเจ้าของบ้านเห็นเข้าอย่างนั้นก็โมโหสิครับเดินเข้าไปหาผู้ตาย
นะฮะแล้วก็ชักปืนยิงไปหนึ่งนัดล้มลงไปท่ามกลางสายตาคนที่ไปร่วมปาร์ตี้กัน
โอ้โหทุกคนก็ตกใจสุดท้ายผู้ก่อเหตุก็ต้องขับรถและหลบหนีไป
เมืองต้นตำรวจก็เตรียมรวบรวมหลักฐานเพื่อขออนุมัติ ออกหมายจับ
เร่งติดตามตัวผู้ที่ดำเนินคดีต่อไป
คนที่ก่อเหตุก็ต้องถูกดำเนินคดีต่อไป
ก็กลายเป็นเห็นไหมฮะปีใหม่ก็ไม่มีความสุขกันไปนะ
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรด้วยนะคะ